ซึ่งความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะก็ปรากฏว่า
ทนายตั้มก็ยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะ ถึงจำนวนเงินที่คุณชูวิทย์ได้รับ
แล้วเรียกร้องให้เปิดเผยนะคะว่าสองในในพลตำรวจที่ระบุถึงเนี่ย
ที่ตอนเอามาแถลงข่าวเนี่ยว่าเป็นใคร
อยากจะให้เปิดเผยตรงนี้นะคะทนายตั้มเรียกร้องค่ะ
ให้ในชูวิทย์เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมกรณีที่ออกมายอมรับว่า
เงินบริจาคหลายล้านบาทมีตำรวจสองนายนะคะ
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปเกี่ยวข้องแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
เป็นรูปผู้ชายสองคนด้านหลังมีถุงกระดาษสองถุงตั้งอยู่
ระบุว่าคนบนโต๊ะคือตำรวจระดับนายพลสองนาย
เจ้าของเว็บกล่องดวงใจและนายชูวิทย์นั่งเจรจา
แต่นายชุวิตพยายามเลี่ยงไม่พูดถึงว่าตำรวจคนหนึ่งเกษียณ
อีกคนมีตำแหน่งปราบปรามเว็บพนัน
ทนายตั้มตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะขนาดถุงกระดาษ
ที่อยู่ข้างโต๊ะมีการวัดขนาดรูปทรงว่าถ้าข้างในมีการบรรจุสิ่งของเอาไว้รูปทรงจะตั้งหรือ
ใส่มัดธนบัตรมันจะออกมาเป็นรูปทรงขนาดไหน

เมื่อนายชูวิทย์ออกมายอมรับว่ามีตำรวจสองนายเกี่ยวข้อง

สิ่งที่ควรทำก็คือเปิดเผยว่าตำรวจนายดังกล่าว
เป็นใครเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอย่างไร
ไม่ใช่การรับเงินเอาไปบริจาคต่อ
เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายฐานฟอกเงินนะคะ
นายตั้มบอกว่ายังมีหลักฐานที่เตรียมเปิดเผยสู่สาธารณชนอีก
เรียกร้องให้นายชีวิตออกมาพูดความจริง
ถ้ายังไม่เปิดเผยก็จำเป็นต้องนำเสนอหลักฐานเพิ่มค่ะ

ให้พี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับเป็นคนเปิดออกมาเอง
เพราะว่าพี่ชูวิทย์ก็อยู่แล้วว่าไอ้พวกพนันออนไลน์เนี่ย
พวกเนี้ยมันมันไม่ดีกับสังคมอะ
นะครับ แล้วคนที่ไปช่วยเหลือพวกนี้หรือมีส่วนเกี่ยวข้อง
ทั้งที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะมันยิ่งแย่ไปกันใหญ่

หรือตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง แล้วก็ไม่กล้าเปิด
ถ้าคนดีจริงๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับไม่รับ
ครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการเอาเงินมาต่อรอง

หรือถ้าเกิดเขามาเฟี้ยงไว้หน้าบ้านแล้วเราไม่เห็นเนี่ยนะครับ
เราก็ต้องเอาเงินจำนวนนี้ไปมอบให้กับทางตำรวจ

เราไม่ใช่ว่าเราเอาไปหมักไว้อยู่ทีหลายๆเดือน
นะครับเอามาหลายเดือนเอาไปเข้าบัญชี
นะครับแล้ววันหนึ่งก็เอาหมอก็เอามาทำเพื่อสังคม

นะครับมันจะเป็นเงินก้อนเดียวกันไหมถ้าเข้าบัญชีไปเรียบร้อยแล้วอะครับ
เอามาดูฝั่งคุณชูวิทย์บ้าง วันนี้เคลื่อนไหวยังไง
วันนี้ผู้สื่อข่าวบอกมาเป็นรูปแบบเหมือนนักการเมืองหาเสียงเลยค่ะ

พวงมาลัยดอกดาว เรืองด้วย แล้วมีรถแห่ติดเครื่องขยายเสียงเลยค่ะ เหมือนจริงๆมีป้ายด้วย
แต่ว่าที่ไปรณรงค์เนี่ยนะคะไปรณรงค์ต่อต้านนโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทย
อยู่แถวไทยรัฐนี่เองนะคะ ตรงซอยเฉยพ่วง จตุจักรครับโอ้ยนี่ไง
ตรงนี้ ครับ แถวนี้เอง นะคะคือผู้สื่อข่าวก็บอกบรรยากาศคึกคักเลยนะ
สองข้างทางก็มีประชาชนสนใจมาทักทายเป็นจำนวนมากเลย
คุณชูวิทย์เนี่ยคุยกับผู้สื่อข่าวพูดถึงประเด็นการเอาเงินไปบริจาค
ยืนยันว่าไม่เข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินนะ

ว่าที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยมีใบสั่งของเครือข่ายใดหรือไม่
เบื้องต้นก็บอกว่าเตรียมมอบหมายให้ทนายอนัญชัยชายเดช
ฟ้องกลับฐานหมินประมาทและร้องเรียนมัญญาติทนายความด้วยค่ะ
แต่พอผมออกจากคุกผมจะให้ลูกให้หลานผมไปทำ
แล้วมันไปหนักกระบานใคร
ผมไม่อยากจะพูดเรื่องส่วนตัวแต่คุณชวนผมพูดเรื่องส่วนตัว
นายตั้มเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่เป็นตัวแทนของพนันออนไลน์
เช่นเดียวกับนายสันทนะเป็นตัวแทนของจีนเทา
เวลาที่ผมออกมาต่อสู้มันก็จะมีคนต่างๆเหล่านี้
ออกมาชนรับงานมา
ซึ่งผมบอกได้เลยว่าผมไม่เคยมีสาเหตุโกรธเคืองกับใครมาก่อน
ถ้าทนายตั้มเก่งจริง สิ่งที่ทนายตั้มทำ
คือไปฟ้องศาล ไปแจ้งความ

สิ่งที่ทนายตั้มเรียนกฎหมายมา
นี่สไตล์คุณชูวิทย์นะคะ วันนี้ก็ร้อนแรงเช่นเคย
แล้วทิ้งท้ายด้วยนะบอกว่า
เมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ในวงการเมืองที่เคารพแจ้งมา
บอกว่าหาทางลงหรือหยุดเคลื่อนไหวได้แล้ว
คุณชูวิทย์บอกอย่างนี้แต่ว่าตนเองเนี่ยยืนยันว่าจะสู้ต่อ
เพราะว่ามีสองเรื่องสำคัญที่จะทำให้สำเร็จ
ซึ่งถ้าหากการเคลื่อนไหวนำไปสู่การเป็นคดีความ
ก็พร้อมขึ้นศาลตามวิถีประชาธิปไตยค่ะ